สำหรับคาริสาสปริงเกดนะคะ
แต่ว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยเธอไปรับงานละครซะเยอะเลยนะคะ
ไปแบบทุกค่ายทุกสังกัดเลยคุณ
มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาว่า
เธอเนี่ยเกาเหลากับบิ๊กบอสกันตนาหรือเปล่า
ถึงทำให้ต้องระเหตุระเหเร่ร่อนไปรับจ๊อปช่องอื่น
ส่วนงานเดินแบบคาริสาบอกว่ายังรับอยู่นะคะ

อุ้ยตายของาน หรือเปล่า

เหมือนแบบว่าเล่นละครทางช่องถี่นิดนึงหนูอาจจะถนัดด้านนี้กว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ยังอยากเดินแบบนะแต่ว่า ก็คือจ้าง
แล้วเป็นเดือนเกิดเราก็เลยเหมือนตั้งใจไว้ตั้งแต่แบบปีที่แล้ว
คนเข้าใจผิดว่าทริปสวีทจริงไม่ใช่เป็น

เขาก็ขอสุขภาพหนูก็ขอการงาน

น้องใหม่ก็อยากข่าวงานเยอะ งานเยอะนะ
ขอแต่สุขภาพขอแต่เรื่องการงาน

ก็บอกแหละว่าขอเรื่องงานอยากให้มีงานเยอะ แล้วความรักล่ะเนี่ยอยากรู้ไงว่าเธอไปขอเรื่องความรงความ
รักบอกว่าขอให้สมหวังกับพี่เป้ใน